ภาคใต้ลักษณะเป็นพื้นแผ่นดินแคบทอดยาวมีที่ราบชายทะเลและมีทิวเขาซึ่งเป็นต้นน้ำลำทานหลายสาย
ได้รับลมมรสุมอย่างชุ่มฉ่ำเกือบตลอดทั้งปีจนได้รับสมญาว่าเป็นดินแดนแห่งฝนแปดแดดสี่
ป่าไม้ในภาคใต้จึงมีทั้งป่าดงดิบป่าชายเลนและป่าพรุซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถนำมาประดิษฐ์งานหัตถกรรมได้มากมาย
ภูมิประเทศมีสันทรายมหึมาหลายแห่งซึ่งเป็นทำเลของแหล่งอารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่โบราณ
พ้นออกไปจากสันทรายเป็นเมืองท่ามีการค้ากับชาวต่างชาติทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมรวดเร็วต่างกับภาคอื่น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน